แล้วก็เรื่องร้ายเกิดขึ้นที่ร้านเหล้าก็บ่อยมากจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีค่ะกาดของร้านนะคะ
เขาก็จะตรวจลูกค้าที่เข้าไปในร้าน
เขาบอกเขาต้องตรวจอาวุธแน่นอนว่าต้องตรวจอยู่แล้ว
เหมือนกับลูกค้าเนี่ยโวยวายไม่ยอมให้ตรวจ
ปรากฏว่าลูกค้าก็เดินออกไปจากร้าน
ย้อนกลับเข้ามาพร้อมพวกตีหัวกาด
กาดเนี่ยเย็บไปยี่สิบห้าเข็มนะคะ
มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ

เหมือนกับขอตรวจค้นอาวุธจากลูกค้าลูกศรสีแดงคือลูกค้านะคะ
กาดก็คือผู้ชายคนนี้แล้วก็มีเด็กเสิร์ฟเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ
ตรวจค้นอาวุธในกระเป๋าอะค่ะลูกค้าผู้ชายสองคนนี้ไม่ยอมก็ทะเลาะกัน
คู่นี้ก็ลูกค้าก็ยอมเดินออกไปตอนแรกนะ
สักพักหนึ่งย้อนกลับเข้ามา
แต่ย้อนกลับเข้ามาเนี่ยถือขวดเหล้าย้อนกลับมาด้วยอะค่ะ
นี่นะคะ เนี่ยโอ้โห ตีหัวกาดไปเต็มๆเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มคืนวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ร้านเหล้านี้อยู่แถวแถวตลาดภูนทรัพย์ซอยมิตรบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกาดคนนี้ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ

ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บกู้ภัยต้องนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
กระดูกนิ้วเคลื่อนหน้าผากแตกหัวแตกเย็บไปยี่สิบห้าเข็มคุณผู้ชม
แล้วก็รอยฟกช้ำตามตัวหลายจุดเลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับคนเจ็บ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาทำงานเป็นกาดอยู่ในร้านเหล้าร้านนี้แหละ
ก่อนเกิดเหตุก็คอยตรวจบัตรคอยตรวจอาวุธของลูกค้าอยู่ที่ประตูทางเข้า
มีผู้ชายมากันสองคนนะคะเป็นลูกค้านี่แหละอายุประมาณสามสิบ
เดินเข้ามาที่ร้านกาดบอกว่ากาดก็ต้องทำตามหน้าที่ขอตรวจค้นอาวุธ
แต่ลูกค้าปฏิเสธแล้วก็แสดงท่าทีไม่พอใจ
ทำให้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงค่ะ
ตอนเกิดเหตุก็มีพนักงานเสิร์ฟของร้านที่เป็นผู้หญิงอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
สักพักลูกค้าที่เป็นผู้ชายสองคนนี้ยอมออกจากร้านไป
ไปแป๊บนึงค่ะ กลับมาค่ะลูกค้าเนี่ยกลับมาพร้อมเพื่อน
พาพวกมามากขึ้นตอนแรกอยู่สองมาอีกเป็นห้าเลยนะคะ
แล้วก็ถือขวดเหล้าอะตีหัวเลยนะตีหัวจากด้านหลัง
ตีหัวกาดจากด้านหลังตีเสร็จเนี่ยวิ่งหนีออกไปหน้าร้านนะคะ
แต่ว่าตัวกาดเองเขาก็กลัวเขาก็หนีนะกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็ยังดักรออยู่ที่หน้าร้าน เอาเก้าอี้ฟาดแล้วก็ทำร้ายร่างกายต่อค่ะ
หลังจากจังหวะเนี้ยโอ้โหหลังจากตีหัวเขาเสร็จเห็นไหมคะ
เขาก็เดินหนีด้วยแต่กลุ่มของลูกค้าคนนี้ยังอยู่หน้าร้านด้วยค่ะ
เหมือนกับรออยู่ดักจะทำร้ายเพิ่มแต่ก็มีลูกค้าคนอื่นอื่นเขาเห็นเหตุการณ์
ก็พยายามจะมาห้ามคนห้ามก็โดนลูกหลงไปด้วยนะคะ
พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายเราต่อแล้วผมก็พยายามที่จะป้องกันตัวเอง
หลังจากนั้นเขาก็ทีนี้มาทั้งขวดทั้งเก้าอี้เหล็กมาทั้งอะไรหมดเลย
สี่ห้าคนแล้วก็ช่วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีแต่ตรงนั้นมีลูกค้าที่มาเที่ยวอยู่
พอดีว่ารู้จักกันน้องคนหนึ่งเขาอยู่ตรงเหตุการณ์ตรงนั้นพอดี
เขาเข้ามาช่วยตอนนี้ไม่ไม่เคยเห็นนะฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นชุดชุดของเขาอะก็อาทิตย์นี้มาประมาณสองสามครั้งแล้ว ก่อนก่อนเกิดเหตุ หมายถึงว่าลูกน้องไอ้คนที่เคยคนที่มากับเขาในวันนั้น พอจำหน้าได้ ใช่ใช่ พอจำหน้าได้อยู่มามามา อาทิตย์นี้รู้สึกจะมาประมาณสองสาม
แต่มาก็คือก็กินตามปกติไม่มีเหตุการณ์ไม่มีอะไร
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับเพื่อนรุ่นน้องของกาด
คนนี้ที่โดนทำร้ายอะนะคะขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกัน
ชื่อว่าในเบิร์ตอายุยี่สิบห้าเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุ
เห็นเลยค่ะว่าโอ้โหกาดคนนี้ที่เป็นรุ่นพี่เขาเนี่ย
ถูกขวดเบียร์ตีหัวจากทางด้านหลังเขาก็เดินไปห้ามนะคะ
แต่พอห้ามแล้วโดนเพื่อนของคนก่อเหตุมาล็อกตัวเขา
เหวี่ยงลงพื้นแล้วก็รุมทำร้ายเขา

เขาก็รีบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมจำใครไม่ได้เลย
เพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะมีปัญหากันถ้าคนมันจะมีปัญหากัน
คือมันจะจ้องมองหน้ากันว่าโต๊ะนี้มีกี่คนใครบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
แต่ที่ผมวิ่งเข้าไปคือผมช่วยพี่ชายผมแค่นั้น
คือเห็นพี่ชายถูกทำร้ายผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วใช่ป่ะ
พอผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็โดน โดนเหมือนกันเลย
แต่ถามว่าเรื่องนี้มันจะให้จบไหมมันก็ต้องผมถามก็ต้องเอามาคุยกันอะ
ก็ให้เขาคุยทางผู้ใหญ่พี่ผมให้มาคุยกันว่าจะเอาแบบไหนอะไรอย่างนี้
เพราะว่าส่วนมากเขาก็ไม่ยอมที่ว่ามันเกินเหตุแล้ว
เขาเป็นกาดอะเขาก็ต้องตามหน้าที่ใช่ไหมพี่ เขาก็ต้องขอค้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็มีปากเสียง
กาดที่ได้รับบาดเจ็บเขาก็แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สพสวนพริกไทย
ชุดสืบสวนสพสวนพริกไทยกำลังดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
บ้านพักก็อยู่ในพื้นที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
แต่ว่ากล้องวงจรปิดก็เห็นหน้าค่อนข้างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ